มีความเชื่อว่าต้นคริสต์มาสคือต้นไม้แห่งชีวิต เป็นตัวแทนของความหวังและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ
และต้นคริสต์มาสต้นนี้มีความพิเศษที่ไม่เหมือนต้นไหนๆ เพราะเป็นของขวัญที่มาจากความคิด
ที่ต้องการให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น น่าอยู่มากขึ้นได้ยังไงนะเหรอ
ป่ะ ผมจะพาไปดูกัน
พลาสติกมีจุดเริ่มต้นจากการผลิตขึ้นมาเพื่อความคงทนในการใช้งาน
สามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้ง แต่ในท้ายที่สุดแม้พลาสติกจะมีอายุที่ยาวนาน
แต่กลับมีอายุการใช้ที่สั้นมาก ทั้งที่จริงแล้ว พลาสติกใช้แล้วนั้น
ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณรู้ และสร้างประโยชน์ได้มากกว่าที่คุณคิด
คนไทยทิ้งพลาสติกเฉลี่ยคนละ เก้าสิบหก กรัมต่อวัน
แม้จะมีการรณรงค์ลดการใช้พลาสติกกันอย่างต่อเนื่อง

มีปริมาณมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และขยับสูงขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเฉลี่ยคนละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากรัมต่อวัน
ภายในเวลาไม่กี่เดือน คนละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กรัมต่อวัน ดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมล่ะครับ
ยังมีพลาสติกใช้แล้วอีกมากมายที่ไม่ได้นำกลับมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี
ซึ่งส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ทั้งปัญหาทำลายทัศนียภาพ รวมถึงเกิดก๊าซพิษและก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้พลาสติก
นี่คือปัญหาระดับประเทศ และในระดับโลก พลาสติกเพียงหนึ่งชิ้นที่เรากำลังทิ้งในวันนี้จะกลายเป็นปัญหายืดเยื้อไปอีกนานกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีข้างหน้า
เพราะนั่นคือเวลาที่ต้องใช้จนกว่าพลาสติกจะย่อยสลาย แต่เราสามารถเปลี่ยนเวลา สี่ร้อยห้าสิบ ปี ให้กลายเป็นเดี๋ยวนี้ได้
ไม่ต้องเริ่มที่ร้านค้า ไม่ต้องรอนะที่เก็บขยะ แต่เริ่มจากพลาสติกใช้แล้วในมือของเราเอง เพราะศักยภาพที่แท้จริงของพลาสติกไม่ใช่การใช้แล้วทิ้ง แต่เป็นการนำกลับมารีไซเคิลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการคัดแยกพลาสติกใช้แล้ว ทำความสะอาด แล้วนำไปหย่อนตามจุด drop point ของโครงการ U-Turn ทั้งใน พี ที ที Station
ในการคัดแยกและจัดการพลาสติกใช้แล้วอย่างถูกวิธี
จากของเหลือทิ้งกลับมาเป็นวัตถุดิบและกลับเข้าสู่วงจรการผลิตอีกครั้ง
เราจะทำหน้าที่บริหารจัดการพลาสติกใช้แล้วให้คุณ
โดยการ upcycle คืนชีพพลาสติกให้กลับมาสร้างประโยชน์
ทนการทิ้งที่สูญเปล่า และนำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้มากที่สุด

และต่อยอดไปสู่การช่วยเหลือสังคม
ในอนาคตเราจะยกระดับบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้น
เพิ่มโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างคุณค่าให้กับพลาสติกใช้แล้ว
เพื่อต่อยอดมิติของการดูแลสิ่งแวดล้อม
และช่วยลดผลกระทบที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนไปพร้อมๆกัน
พลาสติกใช้แล้วสร้างคุณค่าและประโยชน์ได้อีกมากมาย
คุณคือคนสำคัญที่จะตัดสินว่ามันเป็นแค่ของใช้แล้วทิ้ง
หรือช่วยกันคัดแยกเพื่อส่งต่อเป็นของขวัญ
ที่จะช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น สะอาดขึ้น และดียิ่งขึ้น

ด้วยพลาสติกใช้แล้วในมือคุณ